คือเวลาสั่งแล้วเนี่ยอย่างนี้ฉันเองเนี่ยมือต้องถือโทรศัพท์อยู่ใกล้เลยนะ

เผื่อเขาโทรมาจะได้ติดต่อได้
เพราะว่าข่าวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้มันเป็นลูกค้าสั่งอาหาร
แต่พอพนักงานจะส่งจะโทรหาลูกค้าไม่รับสาย
ดูเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้คนส่งอาหารเขาอัดไว้ค่ะ
ลูกค้าสั่งน้ำพวกน้ำชงต่างชาเย็นกาแฟเย็นอะไรพวกนี้สั่งสิบถุงค่ะ
ปรากฏว่าพอโทรไปหาลูกค้าลูกค้าไม่รับสายกดตัดสายทิ้งอีก
แล้วเนี่ยเธอบอกว่าดูสิเธอมาทำงานวันนี้วันแรกนะ
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหใจไม่ดีเลยค่ะ
ลูกค้าสั่งมาแล้วไม่เอาของแล้วใครจะจ่ายแล้วนี่
เธอบอกว่าตอนสุดท้ายเธอต้องเอาน้ำพวกนี้ไปแจกคุณ
คิดดูสิแล้วพิกัดที่เกิดเหตุการณ์อยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี
บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งแบบนี้คือมีอาการป่วยไปรักษา
อย่ามาทำแบบนี้เพราะว่าคนเขาทำมาหากินเดือดร้อนนะ
เขาต้องสำรองจ่ายตังค์ไปก่อนด้วยแบบนี้
วักเนื้อนะครับ อีกคลิปหนึ่งค่ะก็เป็นกรณีที่สั่งอาหาร
แล้วก็ไม่มีคนรับเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
พิกัดที่เขาให้ไปส่งว่าอยู่ที่ไหนค่ะ
โทรไปก็ไม่รับ หมุดอยู่ไหนหมุดอยู่เนี่ย
หลุมไหนล่ะเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมหลุมไหนล่ะเนี่ย หลอนด้วยฮะหลอนด้วย
ร้อนมากแต่นี่ยังโชคดีไงสั่งกลางวันไง
ครับพี่เขาบอกโทรไปไม่รับ
แล้วเดี๋ยวก่อนใครจะรับ แต่แต่อย่าเพิ่งคือต้องดูว่าอันเนี้ยคนสั่งใช่ไหมแล้วยังไงต่อหอ
คนสั่งใช่ไหมหรือผีสั่ง คนก็ต้องสั่งแหละแล้วก็เนี่ยค่ะพยายามจะติดต่อแล้วมาถึงจุดที่ปักหมุดแล้ว
ของเนี่ยผมทำไงตังค์ผมก็ต้องจ่าย
เอาค่าแรงผมก็ไม่ได้อีกอะ นึก ถึงใจ เขาใจเราด้วยละกันนะคะ หลุม ไหน ล่ะเนี่ย
สำหรับใครที่สั่งอาหารช่วงนี้นะคะ ครับ